เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเสรภูมิยังคงวิกฤตอยู่นะครับ
ถึงแม้ระดับน้ำจะลดลงแล้วก็ตามนะฮะแต่ว่าก็ยังพบว่าระดับน้ำยังท่วมสูง
โดยเฉพาะที่ตำบลวังหลวงแล้วก็ระดับน้ำยังสูงเฉลี่ยคุณกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเองยังต้องเตรียมตัวรับมวลน้ำก้อนใหญ่จากเขื่อนลำเปล่า
นี่คือคำเตือนให้เฝ้าระวังน้ำจากเขื่อนลำเปล่าที่จังหวัดกรสินจะเร่งระบายออกมา
ดังนั้นครับทีมข่าวของเรานะฮะวันนี้ย้ายทัพทีมข่าวไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ไปอยู่ที่อำเภอเสรภูมินะครับ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มฮะรายงานสดมาจากที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

จุดที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเรียกว่าแยกนางคอยนะครับ
ซึ่งเป็นแยกของบริเวณตำบลวังหลวงนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักที่สุดนะครับ
แล้วก็พื้นถนนตรงบริเวณนี้นะครับเป็นทางแยกระหว่างหมู่บ้านท่าเยี่ยม
แล้วก็หมู่บ้านท่างามนะครับซึ่งพบว่าในช่วงเช้านั้นระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานที่ผมมายืนรายงานตรงบริเวณนี้น้ำนั้นไหลบ่าอย่างแรงนะครับ
แต่ว่าช่วงเช้านี้เริ่มเห็นพื้นผิวถนนแล้วนะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะครับคาดว่าระดับน้ำในพื้นที่ของบ้านท่าเยี่ยม
แล้วก็บ้านท่าทางเกวียนนั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ท่วมหนักมานานกว่าสามวัน
แต่ว่าชาวบ้านนั้นก็ต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่นะครับ
หลังจากเขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสินนั้น
จะมีการปล่อยน้ำลงมาสู่ยังพื้นที่อำเภอเสรภูมิ
ซึ่งเป็นพื้นที่ด้านล่างเขื่อนนะครับ
จำนวนวันละประมาณ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
พืชสวนไร่นาบนเนื้อที่กว่า สองหมื่น ไร่
ภายในตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกแทนที่ด้วยมวลน้ำจำนวนมหาศาลนะครับ
จะเห็นได้จะเห็นได้ว่าในภาพมุมสูงในขณะนี้นะครับ
คือมวลน้ำจำนวนมากที่ไหลบ่าเข้าท่วมเต็มทุกพื้นที่โดยเฉพาะบ้านท่าทางเกวียนหมู่ที่สี่นะครับ
แล้วก็บ้านท่าเยี่ยมหมู่ที่ห้าของตำบลวังหลวงชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดหลังคาเรือน
จำนวนผู้คนกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ คน ทรัพย์สินเกือบทั้งหมดรวมถึงตัวบ้านต้องจมไปกับสายน้ำนะครับ
แล้วก็มีรายงานแจ้งว่าบ้านเรือนประชาชนพังทั้งหลังจำนวนห้าหลังคาเรือน นอกจากนี้นะครับ
ยังมีโรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็น้ำประปาอ่าแล้วก็น้ำประปาภายในหมู่บ้านนะครับ
ที่เพิ่งสร้างได้เพียงสองเดือนนั้นก็พังเสียหาย พนังกั้นน้ำบริเวณบ้านท่าเยี่ยมนะครับ
คืออีกหนึ่งจุดที่พังทลายลงมาและส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านทั้งสองนะครับ
เต็มทุกพื้นที่หลังจากแม่น้ำยังมีมวลน้ำจำนวนมหาศาล
ทำให้น้ำกัดซ่อพนังดินที่สร้างมากว่า ยี่สิบ ปี จนพังลงในที่สุดนะครับ
ส่วนบ้านเรือนที่อยู่บริเวณนั้นก็พังเรียบโดยเฉพาะชั้นที่หนึ่งของตัวบ้าน
พื้นที่บริเวณนี้นะครับติดกับลำน้ำยังนะครับ
ที่รับน้ำมาจากเทือกเขาภูพานไหลลงสู่อำเภอเสรภูมิ
โดยจุดแรกที่น้ำเริ่มไหลบากเข้าท่วมบ้านเรือนคือบริเวณตำบลไข่นุ่นนะครับ
ตำบลนาแซง หลังจากพนังกั้นน้ำพังลงนะครับ
จากนั้นก็มีพนังกั้นน้ำตลอดแนวที่พาดผ่านของอำเภอเสรภูมิ
รวมถึงของตำบลในพื้นที่นะครับก็พังลงกว่ายี่สิบจุด
โดยจุดที่หนักที่สุดก็คือที่บ้านท่าเยี่ยมแล้วก็บ้านท่าทางเกวียนแห่งนี้นะครับ
แต่วันนี้นะครับพบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากเดิมที่สูงประมาณสองเมตรก็ลดเหลือเพียงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
โดยเฉลี่ยโดยรวมนะครับหลังจากที่หมู่บ้านทั้งสองนั้น
มีน้ำท่วมหนักทั้งหมดในพื้นที่ประมาณสามวันนะครับ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แต่บริเวณพื้นที่ทุ่งนา
รวมถึงบริเวณพื้นที่ทางการเกษตรนั้นก็พบว่ายังคงมีน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
แต่คาดว่าชาวบ้านนั้นนะครับยังคงต้องรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่อีกระลอกนะครับ
หลังจากที่เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสินนั้นเร่งระบายน้ำออกมาจากเขื่อน
โดยเมื่อวานนี้นะครับพบว่ามีการระบายน้ำออกมาถึง สามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
จากเดิมที่ระบายเพียง ยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร เพื่อระบายลงสู่แม่น้ำชีนะครับ
โดยมวลน้ำก้อนนี้นะครับจะไหลลงมาสมทบกับแม่น้ำยังที่ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเสรภูมินะครับต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่ก้อนนี้อีกครั้งนะครับ
ส่วนพื้นที่รับน้ำต่อจากตำบลวังหลวงตำบลนาแซงนะครับก็คือตำบลนางงาม
ตำบลขวาวและก็ตำบลนาเริงนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำ
และขณะนี้ก็พบว่ามีน้ำท่วมสูงแล้วในพื้นที่ของทั้งสามตำบลนะครับ
หลังจากนั้นมวลน้ำก้อนนี้นะครับก็จะไหลลงสู่ลำน้ำยังนะครับ
แล้วก็จะไหลลงยังบริเวณแม่น้ำชีบริเวณบ้านโพตากตำบลนางงาม
อำเภอเสรภูมิ จากนั้นจะไหลไปสมทบกับแม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลย
จังหวัดศรีสะเกดก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับ
และจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ประกาศให้พื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณภัยระดับที่สองนะครับ
แล้วก็มีการเตรียมช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในกรณีฉุกเฉินทั้งเก้าอำเภอนะครับ
และก็จากรายงานนะครับแจ้งว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้ชาวบ้านเสียชีวิตแล้วสี่รายนะครับ
พืชผลทางการเกษตรรวมถึงพื้นที่ทุ่งนาได้รับความเสียหายแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ไร่
รวมถึงบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน หลังคาเรือนนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ